คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเบาที่หลายคนฟังแล้วโอ้โห
มันเขินมันชื่นใจหรือบางคนบอกแอบอกหัก

น้องนายนพัฒน์ค่ะกับน้องใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
คือพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยมาเกริ่นเอาไว้แล้วแหละ

พี่หนุ่มบอกว่าขอเกริ่นเอาไว้เลยก็แล้วกัน
แต่ยังไงก็เดี๋ยวให้น้องนายออกมาพูดเอง
แล้วพอน้องนายออกมาพูดจริงว่ามันสิ้นสุดทางเพื่อนแล้ว

คำตอบของน้องนายฟังแล้วทุกคนแบบเขินแทนเลยอะ

พอพี่หนุ่มพูดอย่างนั้นผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลยครับ
ว่าใครทำอะไรอยู่

บอกว่าผมชอบเขานะ
เออแล้วแล้วแล้วใบเฟิร์นว่าไงบ้างใบเฟิร์น
เขาก็ เขาก็ขำ
แต่ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนเขาทำต่อคุณแหม่งก็แหม่งสู้อย่างนั้นแหละนายหรือยังไง รอถามเขาเองดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน อ่า
ข่าวถามเองเขินเองกรี๊ดกันเองเนี่ย
หมายความว่ายังไงล่ะ น้องนายบอกไม่รู้ให้ไปถามเขา

ทุกคนแบบฟินกันไปตามตามกันนะคะ

แล้วอ้าวมันสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วจริงเหรอ?
ตอนนี้นายบอกผมก็สิ้นสุดทางเพื่อนแล้วครับ
เกินกว่าเพื่อนไปแล้วค่ะ
แล้วคำตอบของน้องนายคุณผู้ชมลองฟังนะคะ
น้องนายบอกว่าผมรู้สึกมานานแล้ว

ผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบ
แต่เขาไม่เห็นว่าผมชอบเขาสักที
ที่ผ่านมาตลอด สี่ห้า ปีเราคือเพื่อนกันจริงๆ
หลังจากกลับมาจากมิลานทำให้รู้สึกว่า
ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่จริงแล้วมันดีมากเลย
มันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมาก
ที่หาไม่ได้ที่ไหนแล้วบนโลกใบนี้

ผมอยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตผมไปเรื่อย

ผมรู้สึกว่าผมอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
พี่หนุ่มกัญชัยก็รับทราบมาโดยตลอด
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะที่แกเปิดทางให้
ก็เลยเนี่ยเป็นโอกาสของผมแล้วได้บอกคุณใบเฟิร์นไปเลยนะคะ
ก็รู้สึกมาแล้วแหละว่ามันถึงเวลาที่มันไม่เป็นเพื่อนแล้ว
ขอข้ามเส้นการเป็นเพื่อนไปเลยก็แล้วกัน
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปแล้ว
ทำให้เขารู้แล้วว่าเราชอบเขา
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เดินหน้าจีบ
น้องนายก็ขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ

พี่หนุ่มถือเป็นใบเบิกทางจริงนะคะ

น้องนายโทรหาใบเฟิร์นแล้วบอกว่าชอบเลยอะ

ทุกคำพูดที่มันออกมาเนี่ยก็เป็นตามนั้นจริง

เริ่มตอนไหนผมก็ไม่มั่นใจ

จริงความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันดีมากเลยนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมากที่มันหายไปไหน

ก็เลยรู้สึกว่าผมอยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตผม
แล้วก็อยากให้ผู้จัดการเขาอยู่ในชีวิตผมแบบไปเรื่อยอย่างนี้
แต่เรื่องของเรื่องคือผมก็ ผมก็รู้สึกว่าถ้าสมมุตินะครับ
อันนี้คือที่คิดว่าถ้าใบครบอีกคนนึง
ณตอนนี้เขาคงจะคบนานนานแบบนานแน่เลย
ผมคงจะไม่มีโอกาสแล้วหรือเปล่า
ผมก็รู้สึกว่าผมอยู่นิ่งไม่ได้แล้วแหละ
คงต้องแบบพูดอะไรในความรู้สึกของผมที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้
ให้เขาไปก็ประมาณนั้นครับ
พี่หนุ่มกัญชัยก็รับทราบมาตลอด
แต่ผมก็ขอบคุณแกนะครับที่ ที่แก เบิกทางให้เป็นโอกาสของผมแล้ว
ทีนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนที่พี่อุ๋ยสงสัยนะคะ
ว่าน้องใบเฟิร์นขำออกมาตอนน้องนายโทรไปบอกว่าชอบเนี่ยค่ะ
ขำอย่างเดียวค่ะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ
น้องนายก็เลยบอกว่าฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกัน
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์
พูดง่ายก็คือกำลังเดินหน้าจีบ

ก็ไม่มั่นใจว่าจะยังไงดีนะคะ
ว่าแฟนคลับจะอกหักหรือเอาใจช่วยกันดี อ่า
ก็เอาใจช่วยลุ้นทั้งคู่กันมานานแล้วค่ะ